แรงงานไทยที่อิสราเอลแล้วกลับมาถึงกลุ่มแรกเนี่ยคุณผู้ชม
พอเขาถึงปุ๊บนะก็มีรถตู้นะไปส่ง
ส่งตามภูมิลำเนาจำสมบูรณ์แทร่ว่างได้ไหม
สมบูรณ์ เดี๋ยวแซ่ว่างนี่ต้องถามว่าจังหวัดไหน อ๋อที่นามสกุลเดียว ที่ชื่อ
เออใช่ น่านหรือว่า มีสองคน คนนี้อยู่น่าน
คนนี้อยู่น่านคุณผู้ชมพอได้รับการไปส่งถึงบ้านเกิดปุ๊บวินาที
ลงจากรถตู้มามีคนนี้รออยู่
แม่นี่ร้อนใจ ไม่ยืนรอในบ้านเลยนะ รถ จอดได้ยินเสียงรถได้เดินปรีมาถึงประตูรถตู้เลยนะครับ เออ ก็พี่ คิดดูดิ
คือตีสองตีสามปกติแม่ก็นอนแหละแต่พอรู้ว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมาส่งลูกฉัน
เสียงรถมาเมื่อไหร่กี่คันกี่คันโอ้ไปชะเง้อคอรอดูตั้งแต่เที่ยงคืน
นี่แหละครับตีสามของเมื่อวานนี้ครับ สิบสาม ตุลาคมณวินาทีที่คุณสมบูรณ์แซ่ว่างอายุ สามสิบสาม ปี
มาถึงบ้านเกิดที่ตำบลป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่านครับแล้วคุณแม่ก็มารอรับอยู่เลย

อาหารโปรดของคุณสมบูรณ์ครับ

ลูกสมบูรณ์ชอบกินอะไรแม่เตรียมไว้ต้มข่าไก่

คุณสมบูรณ์บอกว่าเขาไปทำงานที่อิสราเอลได้เจ็ดเดือนนะ
ไปดูแลระบบน้ำที่แคมป์คนงานห่างจากฉนวนกาซ่าสักสองกิโลเมตร
นี้มีคนไทยสิบเอ็ดคนแต่พี่เบิร์ตพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม

มันใกล้สองกิโลเมตรอะมันใกล้มาก
แล้วคนที่รอดชีวิตมาได้ก็เพราะว่านายจ้างเนี่ยพาเข้าห้องนิรภัยได้ทันครับ
คุณสมบูรณ์บอกตอนที่ทหารอิสราเอลเข้ามาช่วยเหลือ
ภาพมันยังแจ่มชัดติดตาอยู่ทันทีที่เปิดประตูออกไป
แสงเลเซอร์ปลายกระบอกปืนสาดเข้ามาก่อน
เขาบอกว่าถ้าตอนนั้นน่ะไม่ใช่ฐานอิสราเอลแต่เป็นกองกำลังฮามาสเนี่ย
เขาคงโดนยิงพลุนไปแล้ว อืม

อันนี้ตอนที่มาถึงบ้านเกิดนะ
ช่วงบ่ายเนี่ยครอบครัวก็จัดอาหารคาวหวานถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อ

หลังจากนี้อีกสามวันครอบครัวจะทำพิธีเข้ากรรมตามความเชื่อชาวมงค์
โดยจะไม่ให้คุณสมบูรณ์ติดต่อใครครับ
อันนี้เป็นตามความเชื่อเป็นการต่อชะตา
อีกหนึ่งแรงงานไทยที่บาดเจ็บกลับมาในกลุ่มแรกก็คือ
คุณกรัชกรพุทธศรคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
เป็นแรงงานไทยที่ถึงบ้านเกิดแล้วครับ

ที่โดนยิงที่เข่าเนี่ย ทันทีที่มาถึงบ้านเกิด อ่า
พระครูสุนทรวุฒิกุลหรือว่าครูบาเพชร
เป็นเจ้าคณะตะบนบ้านถ้ำซึ่งครอบครัวของคุณกรัชกรเขานับถืออยู่เนี่ย
เข้าไปพยุงคุณกรัชกรเดินเข้าบ้านเลยครับแบบนี้ฮะ
หลังจากนั้นครูบาเพชรนำน้ำมนต์มาอาบน้ำให้
เป็นการปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายครับ

ครูบาเพชรก็ทำพิธีบายสีสู่ขวัญเป็นการอวยพร
ให้นายกรัชกรอยู่ดีมีสุขหลังจากนี้
นอกจากนี้ครูบาเพชรก็นำเค้ก

ทำไมอะอ๋อเป็นวันที่กลับถึงบ้านพอดีครับ
เมื่อวานไงฮะแล้วก็ให้ทั้งหมดช่วยกันร้องเพลง

แต่เป็นสัญลักษณ์เหมือนให้ชีวิตใหม่

อีกคนชื่อว่าคุณจันดีแซ่ลีเนี่ย

อันนี้ไม่น่าจะได้กินแค่คุณจันดีแล้วล่ะ

บ้านเขาอยู่ที่ตำบลท่าข้ามอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย
ครับและภรรยาอย่างพี่มาลัย
ก็พาลูกสาวและลูกชายสามคน

ลูกสาวคนโตวัยสองขวบเนี่ย

ช่วงที่ตัวคุณจันดีเนี่ย

ขณะที่ภรรยาก็ทำเมนูขนมจีนน้ำเงี้ยว

นี่ตักน้ำเงี้ยวให้สามีกินนะ

เป็นชามที่อร่อยที่สุดแล้วล่ะ

สามีกินไปน้ำตาคลอเบ้าไปครับ
คุณจันดีบอกรู้สึกดีใจมากได้กลับมา

กลับอีกไหมอิสราเอลเขาบอกไม่ไปแล้ว
อยู่กินน้ำเงี้ยวดีกว่า

แรงงานไทยนะครับที่ไปทำงานอิสราเอล

ไปดูแรงงานไทยที่เขาอยู่ภาคอีสานไหม ก็ ทยอยถึงบ้านอ๋อ ก็ เยอะนะ

แรงงานไทยจากอิสราเอลถึงบ้านเกิดนะครับที่อำเภอส่องดาว
ผูกข้อมือนายนรงชัยนะครับมีนายชยุทธวงวณิช
นะครับนายณรงค์ชัยพ่อแม่ล้อมวงกินข้าวกันอะไรอะพี่โอ้โหข้าวเหนียวจกอะไรล่ะจกอะไรอะก้อย โอ้ยโอ้ยกินก้อยเลยแซ่บบ่แซ่บบ่พี่ซอยจุไหมถ้า โอ้
ซอยจุเดี๋ยวมากินด้วยอะคุณนรงชัยบอกดีใจมากนะที่
กลับมาสู่อ้อมกอดของพ่อแม่ขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยเหลือ
เขาเนี่ยกลับบ้านด้วยความปลอดภัยเขาบอกมันเหมือนฝันนะที่
รอดชีวิตมาได้นะแล้วก็หลายคนพูดเหมือนกันดอม ไม่ ครับ
กลับไปแล้ว ไม่กลับไปแล้วน้ำแข็งนะเช่นเดียวกันครับเช่น
กันกับครอบครัวนี้นายวิมารวงจำปานะครับมารอต้อนรับอยู่
หน้าบ้านเลยนะครับในอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครทันที
ที่นายวิมาเนี่ยลงจากรถมาพ่อแม่เมียลูกครับโอ้เข้าไปกอดกัน
ดีใจนะน้ำตามันไหลน้ำตามันซึมนะครับครอบครัวนี้เอา
สวิงนะครับนี่เป็นความเชื่อเขานะเอาสวิงมาช้อนรับขวัญแล้ว
ก็ผูกข้อมือ นะคือขวัญหนีไงดอมขวัญหนีก็เอาสวิงช้อนช้อนช้อนขวัญ ค่ะ ครับ
กลับมาตามประเพณีของชาวอีสานเขาขณะที่นายวิมารดีใจ
ครับได้เห็นหน้าครอบครัวอีกครั้งแล้วขอบคุณภาครัฐนะที่
พาเขากลับบ้านอย่างปลอดภัยไปกันต่อที่สุรินทร์เลยคุณผู้
ครอบครัวสุขใสพ่อแม่ญาติเรียกขวัญผูกแขนให้กับนาย
จิรายุครับคนนี้ก็กลับจากอิสราเอลเหมือนกันแรงงานไทย
คนนี้เขาถูกยิงนะคุณผู้ชมถูกยิงได้รับบาดเจ็บที่ที่
หัวไหล่ขวาครับ แล้วก็เพิ่งจะกลับถึงประเทศไทยพร้อมกับ
กลุ่มแรงงานไทยชุดแรกเมื่อสิบสองตุลาคมที่ผ่านมา
จากนั้นญาตินะครับก็พากลับบ้านเกิดถึงตอนเที่ยงคืนของ
ภัยครับจิรายุเองก็เล่าบอกว่า เขาได้ถูกยิงนะ ถูกยิง
เช้าของวันที่เจ็ดตุลาคมเลยเช้าวันวันวิปโยคอะนะ คือกลุ่ม
ฮามาสเข้ามาโจมตีนะครับตอนนั้นเขาบอกเขาคิดถึงพ่อ
คิดถึงแม่แล้วก็หยิบเหรียญหยิบเหรียญหลวงตาพงพรมสโรนะครับ
ห้อยคอติดตัวไว้นะครับมาไหว้ขอให้คุ้มครองนะครับ
กระทั่งตัวเขาเนี่ยปลอดภัยนะครับแล้วก็กลับถึงบ้านในที่สุดนี่แหละ
หลังจากนี้เขาบอกว่าเป็นอีกครอบครัวที่บอกว่าไม่กลับแล้ว

ข้าวเหนียวต้มไก่ ไข่เจียว ลาบไก่ โอ้โห อ่า
พอพูดแบบนี้จะคิดว่าที่บ้านทำไว้รอใช่ป่ะ เปล่า อ่าอ่า อ้าว
นี่เขากินกันที่อิสราเอลค่ะ ใช่ก็คือแรงงานไทยที่รอดชีวิตมาเฮ้ย อ๋อเหรอ
ดูแล้วคุ้นมากที่พี่เบิร์ตเล่าจำได้ป่ะคุณวิทยวัฒน์ที่สู้กับฮามาสด้วยมือเปล่า

คุณแจ๊ควิทยาวัฒน์กุลวง

คุณสิทธิโชคโยธาธรหรือว่าคุณดิว

นี่นี่จำภาพนี้ได้เลยใช่ไหมนี่คุณวิทยาวัฒน์ที่
เลือดอาบแล้วแบบสลบไปนะ
นั่งกินข้าวไลฟ์ด้วยกันตอนแปดโมงสามสิบสี่เวลาที่อิสราเอล
เมื่อวานนี้นะคะเขียนแคปชั่นเอาไว้
มื้อเช้าของวันที่สี่วันนี้กินข้าวกับคนดังในการรอกลับไทย
คนดังก็คือหมายถึงคุณแจ๊ควิทยาวัฒน์นั่นแหละ
เพราะว่าเป็นข่าวแบบโอ้โหออกทุกช่อง
ใช่ที่นั่งกินกันเนี่ยก็มีมีพี่ไก่ในไก่อีกคนนึงนะ เมนู อืม
ดูเมนูหน่อยเห็นกระติ๊บข้าวเหนียวมาแล้ว
แล้วมีอะไรต้มไก่นะมีไข่เจียวมีลาบไก่อย่างที่บอกไง
คุณดิวเล่าแบบนี้ตอนนี้รอเวลาที่ผมจะกลับไทย
ผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะได้กลับเมื่อไหร่
ที่บุกถล่มแคมป์คนงานแล้วก็มาเจอกับแจ็ควิทยวัฒน์นี่แหละที่ศูนย์อพยพ
ก็ประสานกับครอบครัวบอกว่าปลอดภัยอยู่นะปลอดภัยดีนะ
คุณดิวบอกว่าถ้าเกิดกลับเมืองไทยไปแล้วเนี่ย
แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์สงบจะมาอีกไหม

ลองฟังเขาดูหน่อยละกันค่ะ ตอนนี้สถานทูตยัง
ท่านเปลี่ยนกับผมมาเลยว่า สิได้กลับมื้อใด สู้ไว้เจ้า โอเค เออกลับแม่นบ่ บ่กลับแน่นอนบ่เจ้า แต่ผมจะต้องกลับสู้ต่ออยู่นะ โอเคครับผมครับ สู้ จะว่าบ่สู้อยู่นี่แล้ว กลับแล้ว บ่บ่
อืมเนี่ยคือคุณดิวบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์สงบจะกลับมาอีกนะ
แต่คุณแจ๊ควิทยาวัฒน์บอกว่าไม่เอาไม่กลับมาแล้ว
แล้วก็คุณแจ็คเนี่ยเขาก็บอกด้วยนะคุณผู้ชมว่า
ตัวเขาเองเนี่ยเป็นทหารเก่านะ

กรมฐานราบที่หนึ่งมหาเล็กรักษาพระองค์ครับ ครับ
ก็ตอนนั้นเนี่ยเข้าประจำการเมื่อปีห้าสามและปลดประจำการในปีถัดมาคือปีห้าสี่ครับ
แล้วก่อนที่เขาจะไลฟ์กินข้าวเนี่ยนะคือมีการโพสต์ข้อความ
คุณดิวบอกว่าเพิ่งผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาแล้วเดี๋ยวดูโพสต์เขาหน่อยละกันค่ะ
โพสต์ภาพสามคนที่รอดชีวิตจากการบุกถล่มของกลุ่มฮามาส
ดูสิเห็นไหมคุณแจ๊คเนี่ยมีแผลเต็มไปหมดเลย
คุณแจ๊ควิทยาวัฒน์เพราะว่ายังจำได้สลบไปเป็นชั่วโมง
พอไปโรงพยาบาลรักษาตัวอยู่ สาม วัน แล้วก่อนหน้านั้นน่ะคุณดิวก็มีการถ่ายรูป
เพื่อนในแคมป์นั่งกินข้าวด้วยกันแล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้สูญเสียด้วยนะคะ
นี่แหละคือคนแรงงานไทยที่อยู่ที่นู่นณตอนนี้ถ้าอยู่ในที่ปลอดภัยแล้วเขาก็จะอัปเดต
จะโพสต์ผ่านทางโซเชียลอย่างน้อยเนี่ยบอกให้คนที่บ้านได้รู้ว่าฉันยังปลอดภัยนะ
ก็ยังมีญาติที่ยังร้องขออยู่คุณผู้ชมให้ช่วยประสานค่ะ
ส่งแรงงานหญิงไทยที่อิสราเอลเนี่ยกลับมาหน่อยพร้อมกับเพื่อนร่วมแคมป์อีกห้าสิบกว่าคน
เพราะว่าเขาบอกว่ากลุ่มคนนี้เขายังโดนบังคับให้ทำงานอยู่เลยฮะ ค่ะ เอาเพลงเขาอะ ไม่ใช่ผม ไม่ใช่เอาอีกแล้ว แล้วลองนี้
คนในคลิปเนี่ยคุณผู้ชมก็ยังทำสวนกันอยู่แล้วก็มีเสียงหัว
เราะมีเสียงเพลงแต่ คนที่เอาคลิปนี้ไปยื่นไปยืนยืนยันต่อเจ้าหน้าที่สำนักงาน

เพราะว่ายังต้องทนอยู่ในภาวะสงคราม
คุณยุพินบอกว่าญาติเธอเนี่ยคือนางสาวจารุวัล
จันทวงอายุสามสิบห้าปีเป็นพี่สาวสามี
ไปทำงานในฟาร์มเกษตรเขตเทลอาวีฟ

เป็นพื้นที่สีแดงห่างจากพื้นที่ปะทะ

หลังเกิดภัยสงครามเนี่ยญาติเธอยังถูกนายจ้าง
บังคับให้ทำงานพร้อมกับแรงงานชาวอีสานรวมห้าสิบคน
เป็นชาวนครพนมสิบคนครับก็อยู่ในแคมป์เดียวกันเนี่ย
คุณยุพินบอกอยากให้ภาครัฐเข้าไปดูแล

เกรงว่าจะซ้ำรอยเหตุระเบิดในสวน สวนแตงสุกินี
คุณผู้ชมที่ทำให้มีคนไทยเสียชีวิตเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ

เนื่องจากตอนนี้นายจ้างให้ออกมาทำงาน
ไม่ทำงานถึงจะถูกไล่ออก อืม

แล้วพื้นที่ของแกก็คือจะเป็นพื้นที่สีแดง พื้นที่สีแดง

พนมครับนายนพพรมานะเนี่ย
เปิดเผยว่าในส่วนของจังหวัดนครพนมมียอดแรงงานไปทำงานที่อิสราเอลกว่า สองพันหนึ่งร้อย คนเลยนะ
โดยแรงงานที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงติดชายแดนที่มีการปะทะกันเนี่ยมีทั้งหมด สามร้อยสามสิบ คน
และคนที่ขาดการติดต่อหรือว่าศูนย์หายเนี่ยมีห้าคนครับ
คุณผู้ชมครับแรงงานที่ไปทำงานในอิสราเอลไม่ได้มีแค่ภาคเหนือภาคอีสานเท่านั้นนะ
ไปจากภาคใต้ก็มี แล้วยังไม่กลับด้วย ยังไม่กลับส่งคลิปมาให้เมียดูว่าไงป่ะ อ๋อมีเหรอ โอ้

นี่เป็นห้องอะไรอะนี่คือหลุมหลบภัยครับคุณผู้ชมครับ
นายจำหลัดอภินลำอายุสามสิบสามคนสะดาวสงขลานะ
แรงงานไทยในอิสราเอลนะครับอยู่ในหลุมหลบภัย
เพราะเสียงเตือนภัยมันดังไงนี่อยู่ที่เมืองไหนการัมเบนซิมปรา

ตุลาคมห้าทุ่มกว่าตามเวลาประเทศไทย
ทีมข่าวนะครับก็ไปหานางสาวรัชดาแก้วมีอายุสามสิบเอ็ดปี
เมียของพี่จำหลัดที่ส่งคลิปมาเนี่ยอ้าวจังหวะดีมากเลยดียังไง
พอไปหาพี่รัชดาเนี่ยกำลังวิดีโอคอลคุยกับสามีอยู่พอดี

พี่จำรัฐเล่าผ่านวิดีโอคอลบอกว่าเขาทำงานอยู่ทางเหนือของอิสราเอล
ห่างจากฉนวนกาซ่าสองร้อยกิโลเมตรคุณผู้ชม
สองร้อยกิโลเมตรนะครับแล้วอยู่ใกล้ชายแดนติดกับเลบานอนน่ะ
นะได้ยินเสียงปืนเนี่ยดังอยู่เป็นระยะคุณผู้ชมครับ
สองร้อยกิโลไกลไหมดอมน้ำแข็ง สองร้อยกิโล โอ้โห
สำหรับเรานี่ไกลนะไกลนะแต่คุณผู้ชมครับ
เขาอยู่ที่นั่นเขายังได้ยินเสียงการสู้รบน่ะ
ลองคิดดูแล้วกันเขาเนี่ยนะครับอยู่ตรงนั้นเนี่ย
นักข่าวนะครับก็ยังเห็นจุดปะทะอยู่ไกลไกลนะฮะหมู่บ้านหมู่บ้านที่อยู่นะครับที่อยู่เนี่ย
มีแรงงานไทยอยู่ประมาณสักร้อยคนแล้วทุกคนปลอดภัยดีนะครับ
แล้วชีวิตความไปอยู่นะครับมุ่งหวังจะทำยังไงกันต่อ
เดี๋ยวมาฟังเดี๋ยวมาฟังหลังเคารพทงชาติครับ
พี่จำรัดพี่จำรัดเล่าต่อหน่อยนี่คือแรงงานไทยนะครับ
ที่ไปทำงานอิสราเอลแล้วก็อยู่สงขลาเขาบอกว่าหมู่บ้านที่เขาอยู่
มีแรงงานไทยอยู่ประมาณร้อยคนทุกคนปลอดภัยดีแล้วก็ยังมี
ยังไม่มีแรงงานไทยคนใดจะเดินทางกลับเพราะกำลังใจดีนะครับ
แต่แต่ถ้าสถานการณ์บานปลายจะรีบติดต่อสถานทูตขอเดินทางกลับในทันที
แล้วเมียพี่ว่าไงพี่คิดอย่างนี้นะครับนางสาวรัชดาครับ
บอกว่าโอ้เป็นห่วงนะตั้งแต่รู้ข่าวเหตุประทะกันน่ะ
จากเดิมวิดีโอคอลคุยกันวันละสองครั้งนะครับ
เปลี่ยนไปคุยทุกชั่วโมงเลยเธอเป็นไงเธอเป็นไง
ทุกชั่วโมงเลยนะครับก็ได้แต่สวดภาวนาขอให้สงครามยุติโดยเร็ว
นั่นคือหนึ่งคนมาดูอีกหนึ่งคนนะครับเป็นแรงงานชาวสงขลาเหมือนกัน
ปลอดภัยดีนะครับก็เขามีภาพตอนที่รถถังเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ฮะนะครับ
นายวีระจิตประสงค์เขาทำงานอยู่ทางตอนนี้อยู่ตอนตอนกลางของอิสราเอลแล้ว
ให้ดูคลิปครับไหนคลิปนี่ฮะนั่นงานรถถังน่ะโอ้รถถังนะครับ
เขาถ่ายไว้ได้แปดตุลาคมครับหลังวันวิปโยคเจ็ดตุลาคมนะฮะ
ขบวนรถถังกระจายกำลังเข้าคุ้มครองพื้นที่เขาบอกทางตอนกลางของอิสราเอล
ห่างจากจุดประทะสามสิบกิโลเมตร
คุณวีระเนี่ยไปทำงานเป็นแรงงานเกษตรได้สองปีแล้วปลอดภัยดี
จริงนะจะกลับมาพักผ่อนคือวางกำหนดเวลายี่สิบเจ็ดตุลาคมนี้
แต่ตอนนี้ขยับแล้วคือเร็วได้เท่าไหร่ก็อยากจะกลับเร็วขึ้นเร็วขึ้นได้สองวัน
กำหนด ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับที่จะกลับมา
เอาพี่ขอให้กลับมานะครับแล้วก็ได้พักผ่อนนะครับปลอดภัยครับ
ข่าวเรื่องนี้จริงมันมีหลายอารมณ์
มันมีทั้งอารมณ์แบบดีใจอารมณ์เสียใจอารมณ์รอคอย
อันนี้เป็นอารมณ์รอคอยค่ะเพราะว่าเมียเนี่ย
บอกว่าโหหลังจากที่ได้คุยกับสามี
หลังจากนั้นจนถึงตอนนี้ไม่รู้ชะตากรรมเป็นยังไง

เมียเนี่ยก็คือคุณฐานิตาระหอมนะคะ
เป็นคนอุดรแล้วก็บอกว่ารู้ไหม
คือสามีเนี่ยนายศักดาสุระคายอายุสามสิบเอ็ดปีเนี่ย
อยู่ที่แคมป์เนียออสทางตอนใต้ของอิสราเอล

คือตอนแรกยังติดต่อกับสามีได้
หลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เอาให้ดูคลิปนี้ก่อน
คลิปที่เห็นว่าสามีถือโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะจริงคือเพื่อนแรงงานไทยคนอื่นเขาไลฟ์
แล้วอันนี้ตัวสามีคือนายศักดากำลังคุยวีดีโอคอลกับคุณฐานิตาอยู่นะ
เวลาไทยคือหกโมงเช้าของวันที่เจ็ดตุลา
หลังจากตอนนั้นวีดีโอคอลอยู่ใช่ไหมทางฝั่งคุณศักดาก็บอกว่าเนี่ยมันมีการสู้รบทางอากาศ
แล้วพอตอนเที่ยงของเวลาไทย สามีก็ส่งคลิปท้องฟ้ามา
มีเสียงลูกระเบิดดังมาเป็นระยะระยะตอนนั้นยังเห็นว่าอยู่ไกล

เพราะว่าอิสราเอลเขาก็มีการยิงกัน มีการสู้รบกันโดนแล้ว
แต่หลังจากนั้นเธอบอกติดต่อสามีไม่ได้เลย
นี่แหละค่ะก็เลยกลายเป็นความเป็นห่วงแล้วก็รอคอย
ว่านายศักดาสุระคายตอนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
สามีไปทำงานที่อิสราเอลปีกว่าแล้วนะ
เหตุผลเดียวเลยก็อยากหาเงินมาเก็บเงินมาให้กับครอบครัวนะคะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรายที่รอคอยอยู่อะค่ะ
มีแรงงานไทยอีกคนที่ขาดการติดต่อไป
ตั้งแต่หกตุลาคมแล้วคุณผู้ชม
แล้วก็จะเห็นเสื้อเป็นเสื้อกีฬานะ
แล้วคนเป็นน้องสาวเขามาโพสต์ครับ
โพสต์บอกว่าคุณตู้แซ่ลีเนี่ยอายุสามสิบแปดปี
สวมเสื้อกีฬาสีส้มส้มชมพูชมพูเบอร์สิบห้า
แล้วก็ไปทำงานที่คิปบุชแห่งหนึ่งในอิสราเอลติดต่อไม่ได้ตั้งแต่ หก ตุลา
แล้วไลฟ์เนี่ยคุณผู้ชมในไลฟ์ จะเห็นผู้ชายที่ยืนดูสงครามอยู่กับแคมป์เพื่อน

ข้างหลังเขียนข้อความว่าจอมทอง
แต่ยังไม่ได้ยืนยันว่านั่นใช่คุณตุ๊แซ่ลีหรือเปล่า

คุณพัศยาพัทรัสยาอายุสามสิบหกปี
ก็ถามเรื่องเสื้อเบอร์สิบห้าเนี่ย
คุณพัทรัสยาก็ไม่ขอยืนยันว่าใช่หรือเปล่า
แต่คนที่รอดชีวิตมาเนี่ยบอกว่ากลุ่มฮามาสเขา
ถล่มแคมป์พังหมดเลยนะคาดว่าทั้งสิบหกคนนั้นไม่รอดครับ

แต่ตัวคุณพัทรัสยายังมีความหวังลึกว่า
คุณตุ๊แซ่ลีสามีเธออาจจะยังรอด

ไปทำงานเป็นลูกจ้างวางท่อทางการเกษตร
สามีบอกกับเธอว่าอีกปีกว่าเดี๋ยวก็กลับแล้วเธอ
ตอนนี้อยากให้ทางการติดต่อประสานและช่วยเหลือเร่งด่วนเลย
เพราะถ้าหากว่ากรณีที่เลวร้ายที่สุดคือคุณตูแซ่ลีเสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
ก็ขอได้ไหมนำร่างของเขากลับมาทำพิธีทางศาสนาครับ
ครอบครัวนี้ก็ใจไม่ดี
แล้วก็คิดว่าไม่น่าจะรอดเหมือนกัน
คือครอบครัวของนายชายารักษานนท์อายุ ยี่สิบแปด ปี เป็นแรงงานอุดรธานีคุณผู้ชมครับ
คือมีเพื่อนยืนยันว่าห้องที่เขาหนีไปซ่อนมันถูกมันถูกเผาหมดแล้ว
แล้วก็ไปเจอโครงกระดูกนะครับ
นี่แหละทีมข่าว นะครับ ไปพบกับ ครอบครัว ของนายชายา รักษานนท์เอาค้อนมาสิย่า เอ้ยบ้าน นี้
อยู่ที่บ้านทุ่งขวางตะบนเชียงเพ็งอำเภอกุจจับจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้ครับ
ครอบครัวนี่นะครับที่ด้านขวาคือพ่อแก่เอาเอาหม้อนึ่งยกขึ้นมาเนี่ย
ทำพิธีเรียกวิญญาณแล้วเรียกวิญญาณนายชายานะครับ
หรือว่าไม้นะครับให้กลับมาหาพ่อหาแม่ตามความเชื่อ
ขณะที่นางทองยิ้มนะครับซึ่งเป็นแม่ยอมรับว่าจนถึงขณะนี้ยังติดต่อลูกชายไม่ได้เลย
และหากลูกชายไม่มีชีวิตอยู่แล้วก็อยากจะนำศพมานะครับประกอบพิธีทางศาสนา
ลูกไปทำงานในไล่มันฝรั่งครับสัญญาจ้างห้าปีไปได้สองปีกว่า
เงินเดือนส่งมาก็เดือนสี่ห้าหมื่นโอ้โหปาดน้ำตา
นางสาวสายใจศรีบุญครับเมียของในไม้เนี่ยเล่าบอกว่าอยู่กินกันมาสี่ปีไม่มีลูกด้วยกันนะครับ
จากนั้นสามีก็บอกเดี๋ยวฉันจะไปขุดทองนะไปหาเงินนะครับไปทำงานที่อิสราเอล
ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันเนี่ยสามีเล่าบอกว่าเนี่ยมีคนเข้าไปยิงชาวเนปาลเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
หลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อไปเลยตั้งแต่เจ็ดตุลาคมล่าสุดนายกรวิทย์แก้วเกิดคนนี้เป็นใคร
คนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานของสามีของเธอนะครับติดต่อมาหาแล้วก็บอกว่าให้ทำใจนะ
เพราะจุดที่สามีเธอเข้าไปหลบอะนะครับไปเจอโครงกระดูกห้าโครงเธอก็เลยมาแจ้งข่าวให้พ่อให้แม่ของสามีได้ทราบ
ก่อนหน้านี้เธอมีลางสังหรณ์แล้วเพราะฝันว่านะครับเธอถูกทหารไล่ยิงสองคืนติดกันแล้วลองฟังเธอเล่าหน่อยครับ
ก็ฝันว่าทหารถือปืนไล่ ไล่ยิงอย่างนี้ค่ะ

ไล่ยิงหนู เหมือนวิ่งหนีทหารอย่างนี้ค่ะ

ก็ฝันแป๊บเดียวก็ตื่นเลยค่ะ
ต่อมานางสายใจเนี่ยนะครับ
นางสาวสายใจเนี่ยก็วิดีโอคอลหานายกรวิทย์เพื่อนของสามีนะครับ
ซึ่งเขาก็ยืนยันคราวนี้ยืนยันให้ผู้สื่อข่าวฟังเลย
บอกว่าเนี่ยจนถึงขนาดนี้ยังติดต่อไม้ไม่ได้เลยแล้วก็ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลยนะครับ
รู้แค่ว่าไอ้ห้องพักหมายเลขห้าที่ไม้เข้าไปหลบอะนะมันถูกเผาแล้วไปเจอโครงกระดูกห้าโครงโดยจุดนั้นเป็นที่พักของคนไทย
คือเขาเองก็เชื่อว่าน่าจะเป็นในไม้เพื่อนของเขาเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิตครับคุณผู้ชมครับ
ก็คงต้องรอทางการอิสราเอลมาตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์ต่อไปครับ